คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีผู้เสียหายร้องผ่านสื่อว่าช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะ
มีผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นคนในรัฐบาล
ฝากเข้าทำงานให้เป็นข้าราชการได้ เหรอ?
แล้วต้องเสียเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคน อุ้ย

บอกว่ามีคนแอบอ้างกับชาวบ้าน
ว่าสนิทกับคนในรัฐบาล

สำนักงานที่ปรึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรี

สังกัดกรมการปกครองได้เลยนะ
ไม่ต้องสมกสมัครไม่ต้องสอบอะไรเลย แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมบางรายเอาที่ดินไปจำนอง เพื่อเอาเงินมาให้ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยจะได้ตัวเองได้มีงานทำ ทีมข่าวของเราได้คุยกับ อืม อืม
รปภหนุ่มคนนึงนะคะเป็นผู้เสียหายอายุสี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่าเนี่ยตอนนี้ต้องออกจากพื้นที่ไป ครับ
รับจ้างต่างอำเภอหาเงินใช้หนี้ค่ะช่วงโควิดสิบเก้าตกงาน
เพื่อนในหมู่บ้านแนะนำให้รู้จักกับผู้ใหญ่คนนึงเป็นข้าราชการสังกัดกอรมน
ชื่อในบอยนามสมมุตินะคะให้ไปทำงานด้วยงานสบาย
เงินเดือนประมาณเก้าพันแล้วได้ยศเทียบเท่าผู้หมวด อื้อฮือ
จากนั้นก็คุยกับในบอยทางโทรศัพท์เขาก็หวานล้อมต่างนานา
ชวนเลยบอกว่าที่ทำงานกู้เงินได้ด้วยนะ
สามล้านเนี่ยแล้วก็จะเป็นคนรับรองให้เพื่อเอาเงินมาใช้หนี้แสนห้าไง
ครับที่ไปกู้มาเพื่อแลกกับตำแหน่งอืม
ให้เหตุผลว่าต้องการให้โอกาสชาวดอยได้เป็นข้าราชการ อื้อฮือ
ก็เนี่ยไปหายืมเงินญาติหรือใครก็ได้เขาเลยตัดสินใจนะคะ
กู้เงินธนาคารค่ะแล้วก็โอนเงินให้เก้ากันยายนปีหกสี่แสนนึง
ห้าตุลาคมปีหกสี่อีกห้าหมื่นก็ครบละแสนห้า
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมีอีกค่านิดหน่อยเป็นค่าวิทยุสื่อสาร
ค่าวอเอามีค่าอะไรอีกเอา แล้วก็แค่ที่ไปอยู่กับเขา
ค่าอยู่กับเขาเท่าไหร่เนี่ย แสนห้าเนี่ยโอนไปโอนไปแสนหนึ่งครั้งหนึ่ง
ห้าห้าหมื่นครั้งหนึ่ง เนี่ยนะเดือนนี้อ่าอีกค่ะเดือนไหน
จากนั้นนะคะเขากับเพื่อนในหมู่บ้านซึ่งเป็นชาวดอยอีกสักประมาณสิบคนนะคะ
ก็ไปอยู่กับในบอยนามสมมุติคนนี้ที่อำเภอจอมทอง
ในบอยเหมือนกับเช่าบ้านเอาไว้ให้อะค่ะในบอยพาทุกคนไปทำงาน
พาไปทำงานนะคะ ไปพบปะชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ครับ
ตั้งด่านตอนกลางคืนตรวจค้นยาเสพติด
แล้วที่น่าแปลกใจก็คือ เวลาที่เจอยาเสพติดอะค่ะครับ
ไม่เคยพาไปส่งตำรวจ ยึดของกลางเก็บเอาไว้
แล้วเรียกรับเงินจากเขาด้วย ห้าเดือนที่ทำงานกับในบอย อืม
กลายเป็นว่าไม่เห็นได้เงินเดือนเลย เออ
ข้าวสารต้องเมาที่บ้าน ปลาเปลือตกเอาแถวนั้นอะ
หากินตามมีตามเกิดเอาแถวนั้นน่ะ ตกปลาเลยเหรอ
ตกปลากินเลยอะพี่อุ๋ยคิดดูสิพอทวงถามเรื่องเงินกู้ไหนบอกว่า
มาทำงานกับในบอยกู้เงินได้ตั้งสามล้านเดี๋ยวในบอยจะค้ำให้เอง
จะได้เอาเงินกู้ไปใช้หนี้แสนห้าครับที่มาทำงานใช่ไหมอืม
บอยก็อ้างว่ารอก่อนนะ รองบประมาณจากภาครัฐก่อนนะ อืม
สุดท้ายเขาทนกันไม่ไหวค่ะกลับบ้านที่แม่แจ่ม
แล้วก็ขอเงินคืนในบอยก็บ่ายเบียงตลอด
อ้างว่าจะขายช้างบ้างขายที่ดินบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายเนี่ยนะคะ
เดือดร้อนกันหนักมากเพราะว่าเงินที่ยืมกันมาแสนห้า
แต่ละลายที่ตกเป็นเหยื่อ ไปยืมญาติกันมาบ้าง ครับ
ไปกู้ธนาคารอะไรกันมาบ้างแล้วยังไงอะ
ไม่มีเงินไปใช้หนี้กันนะคะตอนนี้
ผมเริ่มสงสัยตอนที่ไปจับกลุ่มคนนะฮะ เอ๊ะทำไมเขาไม่ส่งตำรวจ
ทำไมไม่ไปกักขังทำไมต้องเรียกเงินแล้ว
ทำไมต้องขอเงินเขาแล้วก็ปล่อยเนี่ยผมสงสัยเลยครับ
ผมเริ่มสงสัยแล้วก็ มันไม่ใช่แล้วอะ
ทำไมต้องเก็บเงินเขาแล้วก็ต้องปล่อย แล้วไปกักขังเขาเกิน
เกินสองชั่วโมงมันผิดแล้วใส่ชุด สีดำแล้วก็แขวนป้ายกอรมนครับ
อยากจะฝากเตือนพี่น้องจะไปหลงเชื่อเขาอีกแล้วก็อย่าไม่อยากให้คนอื่น อ่า
ตกเป็นเหยื่อของเขาอีกต่อไปครับ เขามันไม่ได้มันไม่เป็นความจริงที่เขาพูดนะครับ
ผมไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อของเขา ไปเรียบเงินแสนห้าแล้วก็ให้ไปลงทุนอยู่กับเขาอย่างเงี้ยครับ
และผลสุดท้ายก็ไม่ได้อย่างที่เขาพูด แล้วพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ตระเวนหาเหยื่อในพื้นที่ห่างไกล แล้วอ้างว่าจะสามารถฝากให้ไปทำงานเป็นข้าราชการได้
แล้วปัญหาคือไม่มีใครกล้าแจ้งความค่ะพี่อุ๋ยเพราะว่าบางรายเขาบอกว่าไม่มีหลักฐาน
ไม่รู้จะแจ้งความเอาผิดยังไงไอ้เงินที่โอนไปบางคนไม่ได้โอน
ไม่ได้มีหลักฐานการโอนด้วยซ้ำให้เงินสดในบอยนามสมมุติคนนี้
แล้วจะเอาหลักฐานที่ไหนไปแจ้งความดำเนินคดี คือไอ้ทำงานข้าราชการที่บอกก็
หลอกเขาพาไปตั้งด่านนั่นแหละ ใช่ค่ะไปตั้งด่านไปพบปะผู้คนแล้วเงินเดือนก็ไม่ได้
เขาก็นึกว่านั่นคือเป็นข้าราชการซึ่งมันไม่ใช่ โอ้โหเดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ต่อค่ะ
ผู้เสียหายหลายรายอยู่นะคะส่วนเรื่อง